มาติดตามเรื่องที่ผมนำเรียนไปเบื้องต้นนะครับ
มาตรวจสอบกันมาช่วยกันตรวจสอบว่าเรื่องนี้มันจริงแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่าต้นเรื่องที่เพจเขาเอามาลงเขาบอกว่า
ท่านรองเจ้าอาวาสเนี่ยนะเอาสายไฟเขี้ยนตีสามเณรจนหลังลาย

เพราะอะไรรู้ไหมคะเลือกข้างผิด
สามเณรเนี่ยไปคุยกับคนที่ท่านรองเจ้าอาวาสไม่ชอบ

ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ไปตรวจสอบกันครับเออ
โพสต์ภาพสามเณรวัยรุ่นหลายคนถูกเฆี่ยนตีที่กลางหลัง
จนแตกเป็นริ้วอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับ

รองเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในสุรินทร์เคี่ยนตีเนน
เพราะห้ามไปคุยกับคนที่พระอาจารย์เกลียด
ถอดอังสะกอดเสาแล้วเขี้ยนตีเหมือนธาตุ
บางคนให้เปลือยท่อนบนแล้วเอาสายไฟเท่านิ้วโป้งฟาด
ได้ข่าวว่ามีอำนาจมากไม่มีใครกล้าหือด้วย
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับ
มีคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งแสดงความคิดเห็นอ้างว่า

เขาบอกว่าน้องชายเขาอยู่ในเหตุการณ์นี้

เรื่องเก่าที่สามเณรวัยรุ่นแอบหนีเที่ยว
พระผู้ใหญ่เคยตักเตือนแล้วแต่ไม่ฟัง
เลยโดนทำโทษด้วยการเขี้ยนตีแบบเก่า
แต่ก็มองว่าทำเกินกว่าเหตุ

เดี๋ยวเราต้องรอให้วัดแห่งนี้ออกมาชี้แจงนะครับว่า
เรื่องนี้เนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
เนื้อหาไหนมันจริงกันแน่นะครับ